เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปทานกันต่อเนื่องอีกหนึ่งที่ที่ผมจะพาไปทานกันนะครับ
โอ้โหไปทานก๋วยเตี๋ยวกันบ้าง
เตี๋ยวนี่ก็ออกแนวอินดี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่เขาชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวเรือมาก
จากอดีตเป็นเทรนเนอร์ทุกวันนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายในราคาที่ย่อมเยาว์อีกด้วยครับ
ไปดูบรรยากาศกันก่อนกับร้านนี้เตี๋ยวเรือน้อย
ในเขตเทศบาลเมืองนางรองจังหวัดบุรีรำ

เขาบอกว่ามีลูกค้าทั้งนักเรียนนักศึกษาและชาวบ้านแวะเวียนกันไปอุดหนุนอย่างเต็มที่
เปิดให้บริการเพียงสัปดาห์เศษเท่านั้นเพิ่งจะเปิดร้านนี้
แต่ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
เขาบอกว่ารสชาติน้ำซุปเนี่ยเข้มข้นโดนใจลูกค้า
แล้วก็มีสไตล์การตกแต่งร้านที่แปลกไม่เหมือนใคร

ทั้งหวดนึ่งข้าวเหนียว
ใส่ดักปลาหวดหวดนึ่งข้าวเหนียว

นึกถึงแบบวิถีชีวิตชาวอีสานเลยคุณ
เขาบอกว่าเป็นแนวญี่ปุ่นผสมอีสาน
ญี่ปุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงยังไงนะ
มีความเป็นญี่ปุ่นด้วยเขาว่าอย่างนั้น
เอาดูลีลาเจ้าของร้านนี่เขาคล่องแคล่วดีจริง

เขาเป็นเทรนเนอร์มาก่อนเป็นอดีตเทรนเนอร์ฟิตเน็ตมานานกว่าสิบปี
แต่ตอนนี้พลิกชีวิตมาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว

คิดในราคาชามนึงเนี่ยถูกมาก

เริ่มต้นเพียงชามละยี่สิบบาท

แต่ถ้ามันจากพิเศษแบบจุใจจัมโบก็ สี่สิบบาท เออ

ได้กินก็เลยลองลองทำ เริ่มจากลองทำกินก่อน ลองทำกิน
เสร็จปุ๊บ คือเราก็ผันตัวแล้วเนาะไม่เป็นเทรนเนอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ก็ ดูแลพ่อแม่ได้

คนจนคนปานกลางคนรวยหรือรวยมากเนี้ย

ที่สำคัญเนี่ยนะครับน้ำซุป
ก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยไปลองชิมมาหลายที่แล้ว
ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ทดเก็บเอาไว้ในหัวจิตหัวใจ
สุดท้ายแล้วมาดัดแปลงจนเป็นสูตรของตัวเอง
เพราะว่าด้วยความที่ชื่นชอบทำแล้วมันชอบเนี่ยครับอะไร

จริงนี่ถือว่าใช้ประโยชน์นะจากสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ
คือชอบกินเอามาทำเองเลยดีกว่านะ
ผมเองก็ชอบกิน แต่ไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่ เออ
นี่ไงคุณค่ะคุณก็เลยแบบมัวแต่กินเขาจ่ายตังค์อย่างเดียวเนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะไปลองทานกันดูนะครับ
ที่จังหวัดบุรีรำอำเภอนางรองนะครับไปกันได้ร้านนี้นะครับ
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
หยุดทุกวันอาทิตย์เอาบอกกันหน่อยแล้วกันวันอาทิตย์อย่าไป
เพราะว่าไปแล้วไม่ได้กินนะครับก็ไปกันหน่อย
เพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่ามาอุดหนุนมากเลยทีเดียว
เฉลี่ยรายได้เขาบอกว่าตกวันละ สองพัน บาทก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าชื่นชมนะ
เปิดแท้แต่ว่าลูกค้ามากันแน่นเลยนะครับ
ดูน้ำแบบซุปเข้มข้นน้ำคลุกคลิกนะ
เรือเตี๋ยวเรือมันก็ต้องเข้มข้นอย่างนี้แหละ
ญี่ปุ่นอีสานเออนึกไม่ออกเหมือนกันต้องไปชิมดูนะ

คืออะไรอะคือจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น